ดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่สิงห์บุรีกันก่อนนะครับ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจ่อยิงชายวัย หกสิบหก ปี
หน้าบ้านพักของอดีตผู้ใหญ่บ้าน

แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุอุกอาจนี้ได้ชัดเจนนะครับ
ยนต์มาแล้วก่อเหตุอุกอาจยิงหลายนัดเลยนะฮะ
นี่ยิงในระยะประชันชิดเลยคุณ
ท่ามกลางเสียงของคนที่อยู่แถวนั้นด้วยความตกอกตกใจนะฮะ
และนี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
คนร้ายเป็นชายฮะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านหลังหนึ่ง
จากนั้นจ่อยิงชายที่ยืนอยู่กลางถนน
จากเสียงที่ได้ยินนับได้ห้านัดนะครับ
ชายคนดังกล่าวล้มฟุบกองลงกับพื้น
กลางเสียงกรีดร้องและตกใจของคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
โดยระบุข้อความไว้นะฮะว่าจ่อยิงโหดอุกอาจมาก

เหตุจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะฮะ
แต่ช่วงนี้ต้องรับฟังการแถลงของสบคกันก่อนนะครับ
แต่ว่าจะแยกให้เห็นอีกก้อนหนึ่งค่ะ
เพราะว่าเป็นการตรวจที่สถานประกอบการตรวจได้เอง

จำนวนของการรายงานผลบวกติดเชื้ออยู่ที่
ของวันนี้อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พัน รายนะคะ
ในเขตสาธารณสุขที่ สิบเอ็ด สิบสอง คิดเป็นอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ถ้าดูกราฟอันนี้จะเห็นชัดนะคะเป็นการรายงานการติดเชื้อเทียบกัน
ถัดไปเป็นการรายงานแยกตามพื้นที่ กทมปริมณฑลหรือแม้แต่ต่างจังหวัด
แม้ว่าปลายเส้นสีเขียวต่างจังหวัดเชิดขึ้นเล็กน้อย แต่ทิศทางยังคงลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่ที่ทางสบคเป็นห่วงรายงานต่อเนื่องกันคือชายแดนใต้นะคะ
ไปดูสไลด์ถัดไปนิดนึงนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็สรุปให้เห็นภาพค่ะว่า
ในจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในวัยอายุน้อยค่ะ
อยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี แต่กลุ่มที่มีอาการป่วยหนักและเสียชีวิตนะคะ
เป็นกลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไป รวมทั้งมีโรคประจำตัว
ก็คงต้องเน้นย้ำนะคะที่จะต้องเฝ้าระวังการที่จะสัมผัสใกล้ชิด
ที่ทำให้คนวัยแรงงานวัยหนุ่มสาวนะคะที่อาจจะติดเชื้อ นี่แหละครับ
ก็จำนวนของผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้นะฮะ
รายและผู้เสียชีวิตรายใหม่หนึ่งร้อยยี่สิบสองรายนะครับ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานมาให้อุ่นใจมาให้ดีใจหนึ่งวันคือต่ำกว่าหมื่น
อยู่ที่ เก้าพัน กว่าวันนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้วเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบสี่ รายนะฮะ
แต่ว่าตัวเลขที่คุณหมอเมื่อกี้แถลงสำคัญนะ
ตรวจเป็นแสนรายงานการติดเชื้อก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่พัน ราย
บอกจำนวนของผู้ติดเชื้อจริงหรือเปล่า
ก็เป็นข้อมูลที่หมอเบิร์ตได้แถลงกันมานะครับ

จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ

มุดประการ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายระยอง ห้าร้อยสี่สิบห้า ราย
แล้วก็สงขลา ห้าร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ

กรณีเหตุอุกอาจที่มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็มายิงคนที่ยืนอยู่กลางถนนแบบนี้
จนเสียชีวิตคาถนนท่ามกลางความตกออกตกใจ

แล้วก็มีการนำคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียลนะครับ
โดยเหตุนี้นะฮะมีการรับแจ้งว่ามีการยิงกันที่หน้าบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลประสุกอำเภออินบุรี

ในพื้นที่ก็พบนายชัยวัดเจริญมายุอายุ หกสิบหก ปี

เบื้องต้นที่เพจเอามาแชร์กัน
บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วย

ขอบคุณคลิปข่าวที่ถูกนำมาเสนอด้วยนะครับ

เหตุการณ์อุกอาจครั้งนี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
เกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โดยศูนย์วิทยุพระนครมูลที่ร่วมกระตันยูสิงห์บุรีจุดอินบุรี

เกิดเหตุคนถูกยิงด้วยอาวุธปืน
อาการสาหัสบริเวณหน้าบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลประสุข
อำเภออินทบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ที่เกิดเหตุนะฮะเจ้าหน้าที่ไปพบร่างผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
ทราบชื่อก็คือนายชัยวัดเจริญมายุอายุ หกสิบหก ปีนะครับ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดมีบาดแผลที่หน้าอกและลำตัว
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือก่อนนำส่งโรงพยาบาลอินบุรี
และได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นผู้เสียชีวิตยืนอยู่หน้าบ้าน

ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบชนิดเข้ามาประกบ
จากนั้นชักอาวุธปืนขึ้นมายิงใส่ทันที
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนสาเหตุนั้นนะฮะก็ต้องรอให้ตำรวจสพอินบุรีเนี่ย

เพราะว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงนะฮะ